พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
มีบ้านหลังหนึ่งเจ้าของบ้านเขาเป็นวิศวกรบริษัทเอกชน
บ้านหลังนี้คนร้ายขึ้นบ้านไปลักทรัพย์สองครั้งสองคราด้วยกันนะคะ
แล้วก็คนร้ายเป็นลักษณะบุกเดี่ยวขึ้นไปแล้วก็ลักทรัพย์
กล้องวงจรปิดมีประโยชน์ค่ะจับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนลองไปดูค่ะ

ชัดทุกแบบว่า อิริยาบถใบหน้า เนี่ยเห็นพฤติกรรมหมดเลยคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะ

ภาพคนร้ายเอาไว้ได้ชัดเจนเลยนะคะ
ขณะเข้าไปก่อเหตุภายในหมู่บ้านวินเทจวิวซอยหนึ่งหมู่สามตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ไปหลายรายการทองรูปพรรณทรัพย์สินอื่นๆรวมแล้วนะรวมเงินสดด้วยประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะนายชัชวาลบอกว่า
โจรขึ้นบ้านครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะครั้งแรกของหายไป
เกือบเกือบแสนเขาก็เลยติดตั้งกล้องวงจรปิด
แล้วก็สัญญาการขโมยแต่วันเกิดเหตุทำไมรู้ไหมคะ
ลืมเปิดสัญญาการขโมย อุตส่าห์ ติดเอาไว้อะลืม โ ถ อืม
ลักษณะของการลักทรัพย์เนี่ยมันคล้ายกับครั้งแรกมาก
เจ้าของบ้านบอกแบบนี้เนื่องจากว่าเหมือนกับคนร้าย
มั่นใจเดินตรงเข้าไปงัดหน้าต่างบานเดิม
คุณนึกออกมา ที่เก่าเวลาเดิมว่าอย่าง
เก่าเวลาเดิมคือเดินเข้าไปแบบมั่นใจรู้ว่าตรงไหนมุมไหนเป็นอะไร
แล้วก็เปิดหน้าต่างบานเดิมงัดเข้าไปบานเดิมเลย
ตำรวจจะให้เจ้าหน้าที่กองวิทยาการเก็บรอยนิ้วมือแฝงของคนร้าย
แล้วก็นำภาพจากกล้องวงจรปิดให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ